ไปดูคดีฆาตกรรมที่ผ่านมาสิบเจ็ดปีแล้ว

เพราะว่าคนที่ก่อเหตุคือคนในครอบครัวเดียวกัน
กับเหตุการณ์ลัทธิสยองฆ่าลูกบูชาพระอินทร์ค่ะ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พบศพเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีถูกฆาตกรรมสยอง
ลำคอถูกปาดหวิดขาดนอนเสียชีวิตท่ามกลางคนในครอบครัวกำลังทำพิธีกรรม
ส่งเสียงร้องโหยหวนเพื่อส่งวิญญาณของเธอ
บูชาพระอินทร์เป็นที่น่าสะพรึงกับผู้เห็นเหตุการณ์
เหตุสยองขวัญเกิดขึ้นที่บ้านไม้สองชั้น
ในตำบลแพงพวยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดีว่ามีเหตุฆาตกรรมที่บ้านหลังหนึ่ง
แวดล้อมไปด้วยสวนมะพร้าวตำรวจภูทรดำเนินสะดวกรีบไปตรวจสอบ
ต้องพบกับภาพสลดเมื่อเห็นร่างไร้วิญญาณของเด็กหญิงประพัดสอนเจียมเจริญ
อายุ สิบสอง ปี นอนอยู่กลางบ้าน กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง บริเวณลำคอถูกของมีคมปาดจนหลอดลมขาด
เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงมีมีดอิโต้เปื้อนเลือดวางอยู่ใกล้ศพ
บริเวณใกล้เคียงมีการตั้งโต๊ะพิธีกรรมมีเส้นผมจำนวนหนึ่งแช่น้ำอยู่ในกระมัง
ที่นอนถูกนำไปเผาข้างบ้านตำรวจได้ยินเสียงสวดมนต์มาจากชั้นบนของบ้าน
จึงพยายามเรียกให้คนที่อยู่ด้านในเปิดประตูแต่ไม่เป็นผลภายในมีผู้หญิงสี่คน
กำลังสวดบริกรรมคาถาด้วยภาษาที่แปลกหูทั้งหมดเป็นเครือญาติกันตำรวจมีข้อมูลว่า
กลุ่มคนเหล่านี้อาจจะมีอาวุธจึงใช้ไหวพริบในการเข้าไปควบคุมตัว
ดูจากลิเกก็ตะโกน ตะโกนแบบข้าพุทธเจ้าพระจันทร์ พระอินทร์ได้ให้ราชรถมารับ
พระอาทิตย์ไปเฝ้า ตอนนี้ราชรถรออยู่ข้างนอกเรียบร้อยแล้ว สังเกตจากแสงไฟวับวับวับได้
ก็หายไปพักจนได้ยินเสียงว่าขึ้นมาได้
ระหว่างสอบปากคำกาญจนาแม่ของเด็กหญิงให้การวกวนคล้ายกับคนเสียสติว่าสามารถสื่อสารกับพระอินทร์ได้
ก่อนเกิดเหตุทำพิธีเข้าทรงพระอาทิตย์
สั่งให้อนงน้องสาวไปตัดต้นมะพร้าวในสวนข้างบ้านให้หมด
จากนั้นจึงฆ่าลูกสาวเพื่อทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ

ที่เชื่อว่าลูกสาวนำความชั่วร้ายติดตัวมาต้องฆ่าทิ้ง

รวมทั้งเป็นการปลดปล่อยชีวิตสู่อิสระ
จากการถูกกดขี่มาสามชาติสามภพ
จากนั้นตัดเส้นผมผู้ตายไปแช่น้ำ
นำเสื้อผ้าและที่นอนไปเผาทิ้งเพื่อส่งวิญญาณ
เขาอ้างกับคุณหมอว่าเขาได้รับคำสั่งจากพระอินทร์ให้ทำ

เด็กคนนี้เอาไว้ไม่ได้ จะต้องส่งไปบูชาพระอินทร์
บันทึกเสียงเป็นหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง
ที่ตำรวจได้จากที่เกิดเหตุ
ที่กาญจนาอัดไว้ช่วงสังหารลูกสาว
เธอพูดกับลูกว่าเสียสละชีวิตให้แม่เธอลูก
เด็กหญิงตอบกลับในเชิงร้องขอชีวิตอย่างน่าสงสาร
ว่าทำหนูทำไมอย่าทำหนูเลย
เป็นประโยคสุดท้ายที่ถูกอัดเสียงไว้

พบกาญจนาเคยถูกคนร้ายข่มขืนขณะอายุสิบเจ็ดปี
ต่อมาเธอได้คลอดเด็กหญิงประพัดศร
โดยมีอนงเป็นผู้เลี้ยงดู
แต่ไม่มีใครรู้เหตุผลที่แท้จริง
ว่าเกิดอะไรกับครอบครัวนี้กันแน่
ทำไมความเชื่อเรื่องลัทธิบูชาพระอินทร์
ครอบงำจิตใจของพวกเธอได้

ทั้งหมดถูกส่งตัวไปรักษาอาการป่วยทางจิต
ที่สถาบันกรยาราชนครินทร์
ขณะนี้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป